เขามีการแชร์บอกว่ามี เป็นเรื่องราวการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น
ลานจอดรถห้างสรรพสินค้า
ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าบางทีทางมันก็แคบเนอะ

เดี๋ยวใครจะเข้าเดี๋ยวใครจะออกต้องจัดสรรกันให้ดี

ซองจอดรถช่องจอดรถก็เป็นปัญหากันบ่อย
ทีนี้นะคะเกิดเหตุขึ้นมานะคะถึงขั้นเอามีดออกมาไล่ฟันกันนะคะ
แล้วคนที่เป็นผู้เสียหายเอาเรื่องราวนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ดูเรื่องราวที่แชร์ในเฟซบุ๊คกันก่อนนะคะ
เป็นภาพนี่เป็นภาพมีข้อความแล้วก็เป็นภาพ
ภาพนี้จะเห็นภาพเป็นภาพมือเนี่ยนะคะ
มือเขาบอกว่าเป็นนิ้วมือของคุณแม่ตัวเอง
ที่ถูกคู่กรณีฟันด้วยมีดดาบ
หลังจากขับรถเฉียวชนกันในลานจอดรถห้างแห่งหนึ่งย่านท่าพระ
หลังจากนั้นได้ขับรถคนที่เอามีดลงมาฟันเนี่ยนะ
ได้ขับรถหลบหนีไปก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ให้ช่วยกันตามหาหน่อยเพราะแม่ถือว่าได้รับบาดเจ็บ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเห็นโพสต์นี้
แล้วก็เลยตรวจสอบไปนะคะยังหญิงสาวซึ่งเป็นผู้ที่เสียหาย
เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ตัวเองกับสามีขับรถออกจากลานจอดรถของห้าง
ขับมาเบียดด้านข้างจนเฉียวชนกัน
ลงจากรถไปพูดคุยกับคู่กรณีพร้อมบอกคู่กรณี
ตัวเองบอกคู่กรณีบอกว่าขับมาในตัวเองเนี่ยขับมาในช่องทางหลัก
กำลังจะถึงทางออกอยู่แล้วคุณมาเบียดทำไม
รอต่อด้านหลังก็ได้อยากจะให้ตัวเองขับพ้นออกไปก่อน
แต่ทีนี้คู่กรณีตอบกลับมานะคะด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคาย
แล้วก็มีอารมณ์โมโหเหมือนกันไม่พอค่ะ
เดินไปที่หลังรถของตัวเองเอามีดดาบออกมาไล่ฟันต่อหน้าเด็ก
เด็กซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลูกของคู่กรณี นั่งมองอยู่ในรถอยู่เลยนะคะ

ครับ ไปหยิบดาบมิดดาบออกมาแล้วก็จะมาแทงผม แล้วก็ แฟนกับลูกชายก็ช่วยกันกัน ก็บอกให้แฟนขึ้นรถไปเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำร้ายแฟนเนี่ยก็เลยไปกันเขากับลูกชายคนนึง เขาก็จะฟันให้ได้ค่ะเขาจะฟันเราสองคนให้ได้เลยจนลูกชายบอกว่าแม่แม่เข้า
รถไปเลย แล้วคราวนี้เราก็ห่วงลูกเนอะเราก็ให้ลูกเข้าลูกก็ไม่เข้าเลยตัดสินใจว่าถ้าเราไม่เข้าลูกก็คงไม่เข้า
เราก็เลยเข้ารถพอเราเข้ารถปุ๊บประตูมันจะเปิดอยู่หน่อยหนึ่ง
มันแทงมีดเข้ามาเลยค่ะแล้วเราก็เลยเอามือจับเอามือจับมีดอะค่ะ
ก็เลยตัดเนื้อเนื้อนิ้วนางไปหน่อยนึง
ในลานจอดรถแม้ว่าจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าไม่น่าจะถึงขั้นเอามีดลงมาไล่ฟันกันแบบนี้

บอกว่าตอนนี้จนถึงนาทีนี้ยังตกใจอยู่เลยนะคะ

จริงที่คู่กรณีจะต้องเอามีดดาบลงมาไล่ฟัน
ส่วนเรื่องของคดีนะคะพันธ์ตำรวจเอกธวัชชัยศรีสุราง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบุคโล
บอกว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติมแล้ว
พร้อมให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันตัวผู้ก่อเหตุ
พนักงานสอบสวนก็จะได้ตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุและตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของรถ
ใช้เป็นแนวทางในการสอบสวนดำเนินการอนุมัติหมายจับต่อไปนะคะ
ส่วนทะเบียนรถยนต์ของผู้ก่อเหตุที่ผู้เสียหายบอกว่าเป็นทะเบียนปลอมนั้น
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ